ค่ะคุณผู้ชมค่ะผู้อำนวยการศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาติไทย

ผู้ที่บริจาคอวัยวะได้นั้นจะต้องเสียชีวิตด้วยภาวะสมองตายค่ะ
และอวัยวะที่สำคัญจะต้องอยู่ในสภาพที่ใช้กันได้
ไม่อยู่ในภาวะที่ติดเชื้อค่ะ
นายแพทย์วิสิต ธิตวัฒน์ ผู้อำนวยการศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทย
เปิดเผยว่าสำหรับผู้บริจาคอวัยวะที่มีความประสงค์บริจาคหลังเสียชีวิต

คือการเสียชีวิตต้องมาจากภาวะสมองตายด้วยสาเหตุต่างๆ
และต้องปราศจากโรคติดเชื้อ โรคมะเร็ง ไม่เป็นโรคเรื้อรัง เช่น
เบาหวาน หัวใจ โรคไต โรคตับ ไม่ติดสุรา ไม่มีภาวะติดเชื้อรุนแรง
และปราศจากเชื้อที่ถ่ายทอดทางการปลูกถ่ายอวัยวะ
ซึ่งจะมีขั้นตอนการตรวจที่ละเอียดมาก
ที่สำคัญอวัยวะที่บริจาคจะต้องอยู่ในสภาพที่ใช้การต่อได้
ส่วนบางคนบริจาคหัวใจและเสียชีวิตจากหัวใจหยุดเต้น
ก็ไม่สามารถบริจาคได้ค่ะ
ข้อกำหนดผู้บริจาคที่เสียชีวิตจากภาวะสมองตาย
และจะมีการตรวจร่างกายอย่างละเอียดด้วยแพทย์อย่างน้อยสามคน
ซึ่งจะตรวจให้แน่ชัดถึงสองครั้งห่างกันหกชั่วโมง
ขณะเดียวกันจะต้องใช้ช่วงเวลาในการถ่ายอวัยวะไปสู่ผู้รับอย่างรวดเร็ว
โดยเฉพาะหัวใจต้องปลูกถ่ายอวัยวะไปสู่ผู้รับภายในสี่ชั่วโมง

และไตภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ส่วนกรณีที่มีการเผยแพร่ภาพคุณปอทฤษฎีสหวงษ์นักแสดงชื่อดัง
ถือบัตรบริจาคอวัยวะให้กับสภากาชาติไทยในสังคมออนไลน์
ภายหลังการเสียชีวิตจากภาวะแทรกซ้อนของโรคไข้เลือดออก
แพทย์วิสิตกล่าวว่ากรณีนี้ไม่สามารถบริจาคอวัยวะได้นะคะ
เนื่องจากมีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดทำให้คุณปอทฤษฎีไม่สามารถบริจาคได้อย่างที่ตั้งใจ
ขณะที่การบริจักษ์ร่างกายเป็นอาจารย์ใหญ่นั้นสามารถทำได้
หากได้รับอนุญาตจากญาติผู้เสียชีวิต
แม้จะอยู่ในกลุ่มโรคต้องห้ามบริจาคอวัยวะ
ทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับโรงเรียนแพทย์แต่ละแห่งด้วยค่ะ